มาต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างค่ะ

ไม่ใช่ดิฉันจ๋าแต้วนัทพรนั่นเองนะคะ

ติดอันดับสวยระดับเอเชียเลยนะคะ

ไม่ได้มีแค่แต้วคนเดียวนะจะบอกเลย
มีเรื่องให้ได้ยิ้มหน้าบานกันนะคุณ

จาก ห้าสิบห้า อันดับดาราไอดอล

ที่มีรายชื่อของเธอติดโผล่อยู่เหมือนกัน
ติดอันดับเทียบชั้นดารานักแสดงดัง

สาวแต้วยินดีนะคะหากว่าได้รับโอกาสใน

เพราะว่าจริงก็มีนักแสดงต่างชาติ
หลายๆคนใช่ไหมคะก็ดีใจค่ะ

ก็ก็ก็ดีใจค่ะถ้าถ้าได้ไป

เราก็ส่วนใหญ่จะเป็นในสายของการแสดงละคร

ไปอยู่ในแฟชั่นเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำนวนแฟนคลับเพิ่ม ขึ้น ค่ะ มากกว่า เดิม ขนาด ไหน

แต้วติดโผล่ไปด้วยแล้วไม่ได้มีเธอแค่หนึ่งคน
มีใหม่ดาวิกาติดมาด้วยในอันดับที่ สิบสาม
น้องลิซ่าติดมาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะรวมไปถึง

หน้าตาก็ดีนะดีระดับอินเตอร์ด้วยนะคะไม่ใช่แค่ในประเทศของเรา